คุณผู้ชมคะคดีแพรวาหรือคดีสาวซีวิก
ที่ขับรถชนรถตู้โดยสารบนโทเวย์เมื่อปี สองพันห้า
จนทำให้มีผู้เสียชีวิตถึง เก้า คน

แต่ว่าประเด็นล่าสุดก็คือคำตัดสินของศาลค่ะ
ที่ลงโทษผู้ต้องหาในขณะที่เกิดเหตุผู้ต้องหาเป็นเยาวชนนะคะ
แต่ว่าตอนนี้ต้องบอกว่าเป็นอดีตเยาวชนแล้ว
คือสารตัดสินก็คือให้รอลงอาญาสี่ปี

และให้บำเพ็ญประโยชน์ปีละ สี่สิบแปด ชั่วโมง

ที่อธิบดีกรมประพฤติคุมประพฤติออกมาบอกว่า
อดีตเยาวชนคนนี้ไม่เคยไปบำเพ็ญประโยชน์
ตามที่สารตัดสินเลยในช่วงสามปีที่ผ่านมา
แล้วก็ผู้ต้องหาคนนี้ที่เป็นอดีตเยาวชน
กลับไปยื่นเรื่องต่อผู้ตรวจการแผ่นดิน
ว่าเจ้าหน้าที่กรมคุมประพฤติมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม
มีการข่มขู่มีการพูดจาลวนลาม

ทางรองผู้มนุยการโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าออกมาชี้แจง
บอกว่าจริงแล้วผู้ต้องหาคนนี้ก็ไปบำเพ็ญประโยชน์

นั่งตัดเล็บให้กับคนไข้อยู่บนเตียงนอนนะคะ

คือตอนนี้ก็เลยมีสองมุมว่าตกลงแล้วเธอบำเพ็ญประโยชน์เนี่ยค่ะ
ภาพนี้ทางโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้านำมาชี้แจงว่าก็นี่ไง
เธอก็ไปบำเพ็ญประโยชน์จริงก็เลยเป็นสองมุม
ว่าจริงแล้วการบำเพ็ญประโยชน์ของเธอถูกต้องตามหลักกฎหมายหรือเปล่า
ถูกต้องครบถ้วนไหมแล้วที่บอกว่าเธอไม่เคยบำเพ็ญประโยชน์เลย
มันจริงไหมเดี๋ยวไปฟังเสียงกันก่อนค่ะ
ฟังเสียงพันธ์ตำรวจเอกนรัฐเสวตนันอธิบดีกรมคุมประพฤติ

แต่ในกรณีนี้เนี่ยนะครับได้ไปติดต่อโรงพยาบาลพระมงกุฎโดยตรง
แล้วก็ไปทำเองนะครับแล้วก็ทางฝ่ายทนายความหรือที่ปรึกษากฎหมายเนี่ย
ได้นำเสนอต่อศาลเอง เก้าสิบ ชั่วโมงภายในห้วงระยะเวลา หนึ่ง เดือน
เริ่มตั้งแต่กลางเดือนกุมภาเป็นต้นมานะครับ
ตามข้อเท็จจริงเนี่ยสามปีไม่ได้ทำเลยนะครับมีแค่หกชั่วโมง
ก็คือบริจาคโลหิตและเจ้าหน้าที่นับให้นะครับนับเป็นหกชั่วโมง
ปีนี้เคี่ยวเข็นให้ทำก็ยังยังไม่ได้ทำนะครับ
มีความจำเป็นเรื่องการศึกษาเล่าเรียนซึ่งเจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบที่ผ่านมา
ก็อรุมอร่วย ผ่อนคลายให้มาโดยตลอด
พอเราเข้มงวดกวดขันเนี่ยก็มีปรากฏการณ์ว่าไปทำมาได้เก้าสิบชั่วโมง
แล้วก็ไปยื่นตรงต่อศาลซึ่งศาลท่านก็รับไว้
ท่านจะนับให้หรือไม่อย่างไรนั้นผมไม่อาจก้าวล่วงได้ก็
ก็คงจะไป รอวันไต่สวนในเดือนมิถุนายนวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ
คืออธิบดีกรมคุมประพฤติบอกนะคะว่า
ก่อนหน้านี้เนี่ยเคยทำหนังสือว่าให้ผู้ต้องโทษคนนี้
ก็คืออดีตเยาวชนคนนี้ไปทำงานบริการสังคม
ที่โรงพยาบาลสิริราช
เจ้าหน้าที่ทำหนังสือส่งตัวไปแต่ก็ไม่ไป
ผ่านไปสามปีก็ไม่เคยมีข้อมูลในเรื่องของการบำเพ็ญประโยชน์

แล้วก็ยังจะไปร้องเรียนกับผู้ตรวจการแผ่นดินด้วย
ว่าถูกเจ้าหน้าที่กรมคุมประพฤติข่มขู่ลวนลาม
ซึ่งทางด้านของอธิบดีกรมคุมประพฤติบอกว่าได้มีการสอบสวนข้อที่จริงแล้วนะคะ
ก็บอกว่าขณะที่เจ้าหน้าที่ติดต่อกับผู้ต้องโทษนั้นก็ไม่ได้อยู่กันสองต่อสอง
ไม่น่าจะมีการลวนลามเกิดขึ้นได้
แต่อาจจะมีคำพูดในเชิงความหมายที่ว่า
ถ้าปฏิเสธคำสั่งศาลจะมีผลต่อเงื่อนไขการคุมประพฤติในอนาคตได้
อธิบดีกรมคุมประพฤติถึงขั้นพูดแบบนี้เลยนะคะว่า
ยืนยันว่าเจ้าหน้าที่ไม่มียักท่าหน้างอรอนานงานมากปากจุดจุดจุดอาจจะหยาบนิดนึงค่ะปากจุดจุดจุด
ยืนยันว่าไม่ได้มีพฤติกรรมแบบนั้นในส่วนของเจ้าหน้าที่กรมคุมประพฤตินะคะ
แล้วก็ย้ำว่าผู้ถูกคุมประพฤติไม่ใช่ประชาชนใสทั่วไปแต่เป็นผู้กระทำความผิด
จะให้เจ้าหน้าที่มานุ่มนิ่มโอ้โลมปฏิโลมคงไม่ได้ต้องบังคับกันบ้าง
ยืนยันว่าไม่มีการคมคูไม่มีการลวนลามมีการพูดคุยเพื่อตักเตือน
ไม่ให้ผู้ต้องโทษไปเที่ยวเตรในเวลากลางคืน
แล้วก็คมครูก็ไม่ได้พูดแบบนั้นพูดแค่ว่าระวังนะเดี๋ยวจะมีการสุ่มตรวจของเจ้าหน้าที่ช่วงตีหนึ่งตีสอง
ซึ่งเป็นไปตามคำสั่งสารแต่กลับถูกผู้ต้องโทษไปร้องเรียนว่าเป็นการข่มขู่คุกคาม
แต่อธิบดีกรมคุมประพฤติบอกว่าอย่างไรก็ตามก็ต้องให้ความเป็นธรรมด้วย
เพราะว่าผู้ต้องโทษนั้นในช่วงก่อเหตุก็เป็นเยาวชน จริงๆแล้วก็ต้องยอมรับว่าเขาก็เรียนดี เกรดดี ไม่มีประวัติเที่ยวเตร่
แต่ว่าสิ่งที่ขาดก็คือการทำงานบริการสังคมนี่เป็นสาระสำคัญที่ศาลตัดสินว่าคุณต้องไปทำงานบริการสังคมต้องบำเพ็ญประโยชน์
แต่อีกมุมหนึ่งค่ะคุณผู้ชมคะ โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าโดยทางพันเอกนายแพทย์พีรพลปกป้องรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าในฐานะประธานคณะกรรมการกำกับดูแลการขอเข้ามาปฏิบัติบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ของผู้ต้องโทษ
รองผอโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้ายืนยันมาแบบนี้นะคะ สิบเอ็ด มกราคม ถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
ผู้ต้องโทษไปขอทำงานในการบำเพ็ญประโยชน์ เงื่อนไขก็คือดูแลผู้ป่วยที่เป็นเหยื่อจากการจราจร รวมถึงทหารที่ได้รับอุบัติเหตุจากรถยนต์และเป็นอัมพาต
แล้วก็มีภาพนี้ปรากฏค่ะเป็นภาพที่ทางโรงพยาบาลนำมาเปิดเผยว่ามีภาพยืนยันว่าผู้ต้องโทษก็ได้ไปปฏิบัติภารกิจในการบำเพ็ญประโยชน์ภายในโรงพยาบาลจริงๆ
แต่ปัญหามันอยู่ตรงนี้ค่ะคุณผู้ชม ปัญหามันอยู่ตรงที่ทางโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าไม่ได้มีหน้าที่ในการให้ผู้ต้องโทษไปบำเพ็ญประโยชน์ ซึ่งจริงๆแล้วต้องไปบำเพ็ญประโยชน์ในท้องที่ที่ทางกฎหมายกำหนดก็คือในท้องที่จังหวัดนนทบุรี
รองผอ.โรงพยาบาลก็เลยบอกว่า จริงๆแล้วก็ให้ไปหาโรงพยาบาลในจังหวัดนนทบุรีให้ผู้ต้องโทษไปปฏิบัติภารกิจไปบำเพ็ญประโยชน์ก็จบ แต่ก็แค่อยากจะมายืนยันย้ำว่าเขามาทำหน้าที่ในโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าจริงๆ แล้วก็เห็นมีเจ้าหน้าที่ ของทางกรมคุมประพฤติมาดูด้วยนะ มีเจ้าหน้าที่มาดูด้วยแต่ทางอธิบดีกรมคุมประพฤติบอกว่าเจ้าหน้าที่ไม่ได้ไปดูแลตามตามหน้าที่ นะคะไม่ได้มีคำสั่งให้ไปดูแลดังนั้นตอนนี้ต้องดูสอง ค่ะ
จริงแล้วเรื่องนี้มันผิดในส่วนของข้อกฎหมายตรงไหนอย่างไรบ้าง
เดี๋ยวสารจะไต่สวน ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนี้นะคะ
ในกรณีที่มีการไปร้องเรียนว่ามีการข่มขู่มีการลวนลามด้วยก็อยู่ระหว่างการรอคำวินิจฉัยของผู้ตรวจการแผ่นดินประกอบการพิจารณาในประเด็นดังกล่าวด้วย
อาจจะไปติดขัดในเรื่องของหลักกฎหมายนะคะ ว่ากรมคุมประพฤติบอกว่าทางโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าไม่ได้อยู่ในส่วนของการที่จะมีหน้าที่ให้ทางผู้ต้องโทษไปทำงานในการบำเพ็ญประโยชน์
คือไม่ได้มีการชี้แจงไปยังกรมคุมประพฤติแล้วก็ไม่ได้มีเจ้าหน้าที่ไปดูแลไม่ได้มีลายลักษณ์อักษรชี้แจงไปจริงๆแล้วต้องไปบำเพ็ญประโยชน์ในท้องที่จังหวัดนนทบุรีนั่นเองนะคะ